ลูกเขยก็เลยเอามีดเนี่ยฟันพ่อตาจนเลือดอาบ

ฝั่งของลูกเขยก็ถูกคุมตัวไป

อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองส่วนคนที่ถูกนายกิจสดาฟันบัตรเจ็บชื่อ
นายบุญช่วยอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับเป็นพ่อตาของนายกฤษดา
ส่วนในบ้านนี่ก็มีคราบเลือดแบบเต็มพื้นไปหมดข้าวของกระจัดกระจาย
มีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นมีดปาดตาน ยาวสักสี่สิบเซนติเมตรได้ตกอยู่ที่หน้าบ้าน
นี่ฮะมีดที่ลูกเขยใช้ฟันพ่อตาโอ้โห นายกิจสดาลูกเขยเนี่ยบอกว่า
ก่อเหตุจริงฟันพ่อตาจริงสาเหตุคือหลานสาวของพ่อตาเนี่ย
เขามาอยู่ด้วยที่บ้านแล้วพ่อตารักหลานสาวอายุสิบห้าปีคนนี้มาก ทีนี้หลานสาวก็ชอบของ
พ่อตาใช้บ่อยพ่อตาก็เหมือนกับต้องคอยเอาเงินเอาทองให้ ก็วันเกิดเหตุก็เนี่ยเขาก็เหมือนกับไปเตือนหลานสาวของพ่อตาก็ทะเลาะกันกับหลานสาว
ก็เลยไปหยิบมีดมาจากบ้านขณะที่เดินไปโต้เถียงด้วย
จนมีการแย่งมีดกันเกิดขึ้นทำให้พ่อตาเนี่ยโดนมีดเข้าไป
หลายแผลที่หัวแล้วก็แขน ส่วนภรรยาของเขาก็คือลูกสาวของพ่อตาก็เข้ามาห้ามแล้วก็แย่งมีดไปแล้วโยนทิ้งหน้าบ้าน
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเข้ามาควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ทำร้ายเขาจริงก็คือยื้อแย่ง อันนี้กัน
แค่นั้นเองครับก็ผมก็มารอออกมารอ

ก็คือลูกสาวของผู้บาดเจ็บบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากเรื่องของหลานสาวอายุสิบห้าปีซึ่งพ่อเนี่ยรักหลานคนนี้มากพ่อจะคอยช่วยเหลือหลานตลอดหลานก็เวลามีต้องการใช้เงินพ่อก็จะไปหายืมเงินมาให้ถ้าพ่อไม่มีบางทีต้องเดินนะเดินเท้าไปหลายกิโลเพื่อไปยืมเงินเพื่อนให้หลานก็มี สามีก็ ค่ะ
เป็นห่วงก็เตือนพ่อมาหลายครั้งในเรื่องนี้จนกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันปัญหาระหองระแหงมาตลอดเพราะว่าเหมือนกับพ่อเขาก็แบบเขาก็รักหลานของเขาอะ จนกระทั่งวันเกิดเหตุคือเมื่อวานเนี้ยตอนค่ำๆเนี่ย หลานมาที่บ้าน สามีเห็นหลานมาก็เลยต่อว่าหลานไปแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงบานปลายถึงขั้นเนี่ยฮะมีการทำร้ายกันพ่อตาเข้ามาเนี่ยเขาถือมีดอยู่ด้วยก็เลยถูกฟันเข้าไปเธอบอกเธอเครียดมากนี่มี
ลูกชายนะลูกชายฝาแฝดนะ อายุเพิ่ง
สองเดือนเธอต้องเลี้ยงตามลำพังเพราะตอนนี้พ่อเจ็บอยู่โรงพยาบาลส่วนสามีก็ถูกจับดำเนิน
คดี ค่อนข้างเยอะ อายุเพิ่งจะสิบห้าสิบหกเนี่ย สร้างปัญหาเยอะมาก เขาก็ถามแล้วว่าจะไปใช่ไหม มันก็คือปีกกล้าขาแข็งจะไปไอ้ตัวหลานเนี่ยเขาก็บอก ก็ไป ก็คือไปพอตัดสิน
ใจไปพ่อเขาก็พูดเองแหละว่า เหมือนกับว่ามึงไปก็ไปเลยนะกู
ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนหลังมาไปไม่รอดขอเงิน
เรื่อยโกหก ขอเงินนู่นนี่นั่นมาเรื่อย สุดท้ายขอมาอยู่บ้าน ขอกลับมาอยู่บ้านพอเข้ามาอยู่บ้านเท่านั้นเนี่ย ก็เกิดปัญหา
ว่าเขาแฟนหนูอะเขาก็สงสารพ่อไม่อยากให้พ่อน่ะเจ็บอีกเจ็บในที่หมายความว่าต้องมาเสียเงินเสียนู่นเสียนี่ วันนี้ภรรยาก็อุ้มลูกไปหาสามีแล้วครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนที่สามีนี่ฮะจะถูกดำเนินคดีถูกคุมตัวไปโรงพัก
หลังจากให้สัมภาษณ์กับเราเสร็จนี่ก็เนี่ยพาลูกไป
สามีนั่งอยู่หลังรถกระบะของตำรวจนะฮะ
ทีก็ให้หอมกันหน่อยก่อนจะไปโรงพักนะครับ
ส่วนหลานสาวยุคสิบห้าเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็เห็นตัวของตากับ
เขยเนี่ยเขาทะเลาะกันตัวเองก็หนีวิ่งหนีเข้าห้องก่อนนะ
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้แต่มันก็ไม่เห็นอะไรมาก
แล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มาตาก็ถูกฟันไปแล้ว
นายบุญช่วยนะฮะที่เป็นพ่อตานี่ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
เขาบอกเขาจะดำเนินคดีกับลูกเขยให้ถึงที่สุด
ฝั่งของลูกสาวแล้วก็ภรรยาของคนฟันพ่อก็เลยบอกไม่รู้จะทำยังไงคนกลาง